จังหวัดปราจีนบุรีค่ะพบศพชายชาวต่างชาติ
เป็นครูสอนภาษานะคะเสียชีวิตอยู่ในห้องพักค่ะ
แต่ว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดเป็นแฟนเก่านะคะ
เพราะว่าแฟนเก่าเป็นคนไปพบศพคนแรก
ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีค่ะเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ
อยู่ที่บางประกงซอยสองตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
หลังจากได้รับแจ้งเหตุค่ะมีชายชาวต่างชาติเสียชีวิตในบ้านหลังนี้นะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนสภาพศพมีบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีด
เหนือราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผล
ตรวจสอบในจุดเกิดเหตุบริเวณหลังบ้านค่ะ
ไปพบซองพลาสติกใส่มือถือสีขาวหนึ่งชิ้น
กระเป๋าเงินสีดำหนึ่งใบวางอยู่ที่พื้นหลังบ้านใกล้กับกำแพงรั้ว
ส่วนประตูหลังบ้านถูกเปิดทิ้งเอาไว้
แล้วก็ไปพบว่าบานเกล็ดกระจกช่องบนถูกถอดออกมาหนึ่งชิ้น
อกจากนี้พบแว่นสายตาตกอยู่นอกรั้วข้างบ้านอีกหนึ่งอันค่ะ
พอเข้าไปในห้องนอนพบมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดความยาวประมาณห้านิ้วหนึ่งเล่ม

จากพบศพผู้เสียชีวิตแล้วไปพบนางศรีวัลกุลมาก
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นแฟนเก่าของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังว่าผู้ตายเป็นครูสอนภาษาที่สถาบันภาษาแห่งหนึ่งในปราจีนบุรี
ช่วงเช้าวันเกิดเหตุที่ตัวเองไปพบศพ
ก็เห็นเงียบผิดปกติก็เลยปีนกำแพงเข้ามาด้านหลัง
พบผู้ตายตอนแรกนะเขาบอกว่าเห็นผู้ตายเนี่ยนอนลืมตาอยู่
พอเรียกชื่อไปก็เห็นหลืบตามองกลับมาเหมือนจะตอบ
แต่ว่าสุดท้าย ขาดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตานะคะ
ก็เลยเอากุญแจที่วางไว้มาเปิดประตูบ้าน
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้
ผู้ก่อเหตุต้องใกล้ชิดกับผู้ตายมาก
จึงได้เชิญตัวนางศรีวัลเป็นอดีตแฟน
และคนพบศพคนแรกมาเค้นเพื่อสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตครั้งนี้หรือไม่ค่ะ